ครับคุณผู้ชมมาถึงข่าวของผมแล้วนะ

มีน้องสุนัขข้างสนามบิน
เขานั่งรอเจ้าของตลอดเวลาเลย

แต่คราวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
เป็นสุนัขที่รอเจ้าของมาหลายวันแล้วนะครับ

ริมถนนเรียบรันเวย์สนามบินสกลนครนะครับ
ช่วงระหว่างบ้านดอนเสาทงบ้านนาดอกไม้

แล้วก็มีคนนำข้าวนำน้ำมาให้
แต่ก็ไม่ยอมกินเลยนะครับ
และเมตตาธรรมมูลิธิเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ระหว่างนั้นเองปรากฏว่ามีผู้ที่สงสัยว่า

ก็เลยเดินทางไปดูน้องสุนัขเป็นจำนวนมาก
และมีบางคนที่พยายามสื่อสารกับสุนัขเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าน้องเขาก็ไม่แสดงอาการตอบรับ
พร้อมทั้งก็ขยับตัวหนีด้วยนะครับ
แล้วก็แสดงท่าทีว่าจะกัด
ในเวลาต่อมาได้มีผู้ไปแสดงตัว
เป็นเจ้าของน้องสุนัขตัวนี้

นิ่มลูกน้องนิ่มลูกน้องนิ่ม

ดีใจและยินยอมให้จับให้อุ้มขึ้นจากพงญาติ

นี่แหละคือเจ้าของที่แท้จริงนะครับ
แล้วก็ได้มอบน้องนิ่มทางมูลที่เอง
ก็มอบน้องนิ่มให้กับเจ้าของเขาไป

แล้วเขามีปฏิกิริยาตอบโต้

ยังจะกัดด้วย ใช่นะครับส่วนคุณผู้ชมนะ

ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะสายไหมสามสิบเมื่อกี้
อ๋อ ดี เดี๋ยวแวะไป

ส่งกันมาครับถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงผมไปเลย
ย้ำว่าไปด้วย